เมื่อวานนี้เรารายงานข่าวไปว่า
มีคนไทย เป็นเด็กอายุหกขวบเด็ก ผู้ชายพบว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้คือบ้านเนี่ยถูกดินโคลนพัดถล่มไปทั้งหลังเลย ครับ อืมครับ
บ้านก็มีพ่อมีลูกอีกสองคือเจอศพเด็กชายอายุหกขวบแต่ว่าพ่อกับลูกสาวอีกคนอายุแค่สามขวบ

ผู้เสียชีวิต สิบแปด คนแล้วค่ะคุณผู้ชมคะ
นายธานีแสงรัฐกงสุลใหญ่ในนครลอสแอนเจลิส
รัฐแคลิฟอร์เนียบอกว่าตอนนี้ยังไม่เจอคนไทยที่สูญหายนะคะ
นายนิพิษสุทธิเทพาอายุสามสิบปี
และเด็กหญิงลิเดียสุทธิเทพาลูกสาวอายุสามขวบ
หายไปจากเหตุดินโครนถล่มที่เมืองซันตาบาบาร่า
เมื่อวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมา
แต่เจอร่างผู้เสียชีวิตเป็นเด็กชายอายุหกขวบคือน้องพาสต้า
เด็กชายเพียรวัตรสุทธิเทพา
ก็เป็นลูกชายของนายพินิษฐ์ล่ะค่ะ
สถานกงสุลใหญ่ณนครลอสแองเจลิส
ก็ช่วยเหลือครอบครัวคนไทยที่ประสบภัยดินโคลนถล่มนะคะ
เมื่อวานนี้กงศูนย์ใหญ่ณนครลอสแอนเจลิส
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปในที่ที่เกิดเหตุ
ไปเจอกับนางสาวยุภาวันบัญญัติตระกูลปาน
และนางบุญเพิ่มเทเลอร์ภรรยา
และแม่ของนายพินิษฐ์ที่ศูนย์หาย
ก็ไปให้กำลังใจแล้วก็ทำหนังสือเดินทางชั่วคราว

เพราะว่าเอกสารของทั้งคู่ก็จมหายไปกับโครน
รายงานบอกว่าคือทั้งคู่เนี่ยปลอดภัย
แล้วก็อยู่ที่โรงแรมในเมืองซันตาบาบาร่านะคะ
ที่ทางบริษัทเนี่ยเขาจัดหาที่พักพิงให้
เป็นบริษัทที่นายพินิษฐ์ทำงานอยู่
ก่อนหน้านี้อย่างที่บอกว่าเรารายงานข่าวไปว่า

เด็กชายพีรวัตรสุทธิเทพาซึ่งเป็นลูกชายของนายพินิษ
เจอแล้วเจอเป็นร่างผู้เสียชีวิตน่ะนะคะ
ก็เปิดเผยรายละเอียดว่าบ้านของครอบครัวนี้ค่ะ
ถูกพัดจากเหตุดินโครนถล่ม
ช่วงเวลากลางคืนคือทุกคนอยู่ในบ้านเขาก็หลับกันอยู่
แล้วบ้านเนี่ยถูกพัดซัดไปทั้งหลังเลยนะคะ

เจ้าหน้าที่สามารถช่วยเหลือนางสาวสิริธรจันทรโทนะคะ
ญาติของนายพินิษฐ์ซึ่งอยู่ในบ้านหลังนี้ก็ช่วยออกมาได้
นางสาวสิริธรเนี่ยได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็นำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้ว
ทางการสหรัฐยังคงระดมเจ้าหน้าที่กว่า หนึ่งพันสองร้อย คนค่ะ
ตอนนี้ก็ทำงานแข่งกับเวลานะคะ
เพื่อค้นหาผู้สูญหายที่คาดว่าอาจจะติดอยู่ใต้ซากปรักหักพัง
อยู่ภายใต้ดินโครนที่ถล่มลงมานะคะ
เมืองต้นตอนนี้ผู้เสียหายคือ สี่สิบสาม คน
ยอดผู้เสียชีวิตตอนนี้ สิบแปด คนนะคะ ถ้าจะนับเฉพาะบ้านของครอบครัว
ที่มีคนไทยอยู่ด้วยเนี่ยนะครับมีผู้เสียชีวิตสองนะฮะ
ก็คือน้องวัยหกขวบกับ พ่อ เลี้ยงของ คุณพินิจที่ยังหาอยู่ที่เป็นเจ้าของบ้าน เจ้าของ บ้าน ใช่ค่ะ
แต่ว่าคุณยุภาวัลภรรยาของคุณพินิจแล้วก็นางบุญเพิ่มแม่ของคุณพินิจ
ตอนนี้ก็เป็นห่วงหลานสาวที่ยังหาไม่เจออีกคนหนึ่งมากนะครับ
นางนิตยาบัญญัติตระกูลปานอายุห้าสิบเก้าปีนะครับ
เป็นชาวบ้านโนนทันตะบลนาจารย์อำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่น
ตอนนี้ก็อยู่ในความโศกเศร้าแล้วครับ
นี่ก็คือภาพถ่ายของหลานชายเด็กชายพีรวัตรสุทธิเทพาหรือว่าน้องพาสต้าวัยหกขวบ
ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดินโครนถล่มที่สหรัฐนะครับ
นิตยาบอกว่ารู้สึกช็อกแล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมากนะครับ
หลังเกิดเหตุลูกสาวก็คือนางยุภาวันหรืออ้อโทรศัพท์มาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแล้ว
ซึ่งทางการของรัฐได้แจ้งเตือนให้เฝ้าระวังแต่ว่าตอนนั้นไม่ได้แจ้งถึงขั้นให้อพยพ
เพราะปกติถ้าแจ้งให้อบพยพจะมีเจ้าหน้าที่มาเคาะถึงประตูบ้านเพื่อแจ้งข่าวให้ชาวบ้านอพยพ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นเหตุสุดวิสัยเนื่องจากลมแล้วก็ทิศทางโคลนเนี่ยเปลี่ยนทิศ แล้วหันพุ่งตรงเข้ามาที่หมู่บ้านอย่างจัง
อันนี้ที่ลูกสาวบอกนะครับ ลูกสาวยังบอกด้วยว่าหากไม่ไปทำงานกับแม่ของสามีในวันนั้นก็คงมีชะตากรรมที่ไม่ต่างกัน
เพราะช่วงเวลาเกิดเหตุคือประมาณตีสองเป็นช่วงที่ทุกคนกำลังนอนหลับพักผ่อนอยู่ในบ้าน
ก่อนเกิดเหตุลูกสาวก็โทรศัพท์มาบอกอยู่เลยนะครับว่าจะ เดี๋ยวจะกลับมาเยี่ยมบ้านที่เมืองไทยกัน
รอให้หลานปิดเทอมก่อนนะฮะเพราะว่าลูกสาวก็เพิ่งติดตามสามีไปอยู่ที่สหรัฐได้ปีกว่า
ส่วนสามีคือนายพินิษฐ์อยู่กับนายริชาร์ดเทเลอร์ที่เป็นพ่อเลี้ยงตั้งแต่เด็กนะครับ
แล้วก็ทำงานกันอยู่ที่บริษัทโตโยต้าของสหรัฐนะครับ
ตอนนี้ก็เลยต้องรอปฏิหารเท่านั้นให้พบตัวนายพินิษแล้วก็น้องลิเดียหลานสาวอีกคนหนึ่ง
เล็กอะเนาะกับกับพ่อเขาน่าจะมีความหวัง คิดว่า สิรอด แต่ว่า ในในเรื่องเหตุการณ์นี่คิดว่า มันคือสิเป็นไปบ่ได้คิดว่าสิรอด แล้วลูก

น้องอ้อว่า มันก็ค้นหายาก

วนมากก็สิมีตั้งแต่ อันนี้ก็ค่อยหาไปเอาแล้วก็ห่อ ห่อกับดินตาม ช่วงระระยะค้นหานะหม้องใดมันลึกๆนะ น้องอ้อว่าโคลนมันหลายแล้วก็ก้อนหินมีแต่ รุ่นกอดบ่หุ้มมันนะ อ๋อ อ๋อ ครับ แต่เราก็
รอปฏิหารแล้วเนาะแม่เนาะต้องมีความหวังอยู่
ทางครอบครัวในไทยก็คงจะยังไม่ตั้งอ่า
ยังไม่ดำเนินการอะไรนะครับเพราะว่าต้องรออีกสักระยะหนึ่งนะครับ
เนื่องจากตอนนี้อยู่ในช่วงของการตามหาตัวนายพินิษฐ์กับน้องลีเดีย
ซึ่งก็ยังหาไม่เจอ ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะทำอะไรกันต่อนะครับ
ส่วนทางการไทยในขณะนี้ยังไม่มีใครประสานมายังญาติที่จังหวัดขอนแก่น
ก็เลยอยากจะฝากขอให้ทางสถานทูตช่วยติดต่อกับลูกสาว
เพื่อช่วยเหลือด้านที่อยู่อาศัยในระหว่างรอการค้นหาด้วย
รวมถึงช่วยเหลือด้านเอกสารต่างด้วยเนื่องจากหลังเกิดเหตุ
ลูกสาวบอกว่าไม่มีอะไรติดตัวออกมาเลย แต่ข่าวเมื่อสักครู่ก็คือได้รับการช่วยเหลืออะไรเรียบร้อยแล้ว นะครับใช่ค่ะ